พาไปทำบุญกันหน่อยนะคะไปบริจาคโลง ศพนะคะอืมครับ
เป็นการบริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้ในประเทศกัมพูชานะคะ
ซึ่งโรงศพทั้งสิบเจ็ดโลงนี้นะคะ
ได้ถูกลำเลียงส่งไปยังประเทศกัมพูชาหลังจากที่ทหารพราน
กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
ร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอก เสกสรรวัฒนพงศ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก
พันธุ์ตำรวจเอกประพันธ์ศักดิ์ประสานสุข
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะแก้ว
พร้อมด้วยนายสิริชัยอุ่นวิเศษเป็นชาวจังหวัดชนบุรี
ได้ร่วมกันบริจาคโรงศพทั้ง เจ็ดสิบห้า โลงนี้นะคะ
จากมูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศ
นำไปบริจาคช่วยเหลือชาวกัมพูชา
และตามวัดต่างในกัมพูชาที่ได้รับความเดือดร้อน
จากการขาดแคลนโรงศพผู้เสียชีวิตนะคะ
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทเทินซินเขต
ผู้กำกับการตำรวจอำเภอโอโจโร
จังหวัดบันเตียเมียนเจยนะคะ
ของประเทศกัมพูชาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่

ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทเทินซินเขตได้กล่าว

ให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้
ชาวกัมพูชามาโดยตลอดค่ะ